เรามาดูเหตุการณ์ไฟป่าอุทยานดอยสุเทพปุ๋ยกันบ้างนะครับ

ตอนนี้ทางโลกออนไลน์เขาแห่แชร์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ที่ยังต้องทำงานอย่างหนักในการดับไฟป่าครั้งนี้
เพราะว่ามันเกิดประทุขึ้นมาอีกครั้ง
โดยไฟป่าดอยสุเทพยังโหมลุกไหม้หลายจุด

พร้อมด้วยจิตอาสาก็เข้ามาช่วยกันดับไฟป่า
ที่บริเวณดอยผาดำบนยอดดอยปุ๋ย

ได้โพสต์คลิปนาทีที่ลมเนี่ย
มันตีย้อนกลับจนทำให้เจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่า
ต้องใช้วิธีคลานแล้วก็หมอบต่ำ

หลังจากเกิดเหตุการณ์ลมมันตีย้อนกลับนี้นะครับ
แล้วก็พัดเอากลุ่มควันจากจุดที่เกิดไฟป่าเนี่ย
กลับมายังจุดที่เจ้าหน้าที่อยู่
ขณะเดียวกันนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมา
โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้ทั้งไฟป่าแล้วก็ฝุ่นในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ย

ขณะที่บนโลกออนไลน์ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจ
ชมเจ้าหน้าที่หลังจากเพจอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยนะครับ
ได้ออกมาเผยแพร่ภาพเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างแล้วก็อาสาสมัคร
ที่เข้าร่วมดับไฟป่าอย่างเต็มความสามารถครับ
ขณะนี้นะครับทีมจิตอาสามหาวิทยาลัยแม่โจ้
นำโดยทางอาจารย์สาขาวิชาปฐพีศาสตร์นะครับคณะผลิต ผลิตกรรมการเกษตร
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็คืออาจารย์จักรพงศ์ชัยวงศ์
ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นจิตอาสาภัยพิบัติภาคเหนือ
ที่จะคอยสนับสนุนภารกิจต่างให้กับหน่วยงาน
แล้วก็ได้มีการวางแผนการทำงานมากว่า สอง เดือน
โดยในกลุ่มนั้นจะมีการรวมกลุ่มของกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะ

ในการช่วยสนับสนุนภารกิจต่างให้กับหน่วยงาน
ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ในการดับไฟป่าเท่าที่จะช่วยได้นะครับ
แล้วก็ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนากรมอุทยานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่
ในการออกสำรวจแล้วก็ติดตามผลกระทบในการเกิดไฟป่าด้วยครับ
ค่ะตอนนี้เชียงใหม่ดัชนีคุณภาพอากาศขึ้นอันดับหนึ่งของโลก